การโหวตเลือกนายรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ต้องใช้เสียงของที่ประชุมร่วม
รัฐสภาสสกับสวนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบเสียงใครได้
เสียงหรือว่ามากกว่านั้นจะได้เป็นนายรัฐมนตรีนะครับ
แน่นอนแล้วว่าสองซีกการเมืองเสนอชื่อกันซีกละหนึ่งคนนะครับ
ซีกของพักพลังประชารัฐเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ขณะที่ซีกของพักเพื่อไทยพักอนาคตใหม่และแนวร่วม
เสนอชื่อนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
ชื่อของทั้งสองคนว่าที่นายรัฐมนตรีคนที่สามสิบของไทยนั้น

พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีในนามพรรคพลัง ประชารัฐอายุ หกสิบห้า ปีเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่จังหวัดนครราชสีมาก็คือ
โตในเส้นทางรับราชการทหารจนดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก
เหตุการณ์ความวุ่นวายทางการเมืองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทำให้เขาในฐานะผู้บัญชาการทหารบกต้องเข้ามาเป็นตัวกลางไกลเกลี่ย
แต่เมื่อไม่เป็นผลจึงประกาศยึดอำนาจจากรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพัน
และดำรงตำแหน่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ของประเทศไทยจนถึงปัจจุบัน
ส่วนนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่ผู้ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรีในนามเจ็ดพรรคการเมือง
ปัจจุบันอายุ สี่สิบเอ็ด ปี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อย
ได้รับการขนานนามว่าไพ่หมื่นล้าน
จากบทบาทของนักธุรกิจหนุ่มทุนหลายหมื่นล้านบาท
ที่แสดงความเห็นติเตียนการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรประชาชน
เพื่อประชาธิปไตยและกลุ่มกปปศ.
ก่อนเข้าสู่สนามการเมืองนายธนทรเขาคือนักกิจกรรมและนักเคลื่อนไหวหลายเหตุการณ์
เคยร่วมเรียกร้องสิทธิกับกลุ่มสมัชชาคนจน
และปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหน้าธรรมเนียบรัฐบาล
สมัยนายกรัฐมนตรีชวนหลีกภัยมาแล้ว
เข้าสู่เส้นทางการเมืองเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม ปี สองพันห้า
โดยร่วมกับนายปียบุตรแสงกระหนกกุลอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
และผู้สนับสนุนจำนวน ยี่สิบสี่ คน
ยื่นขอจดทะเบียนพักการเมืองภายใต้ชื่อพักอนาคตใหม่
ใช้โซเชียลในการสื่อสารกับกลุ่มเป้าหมาย
จนเกิดแฮชแท็กฟ้ารักพ่อแบบถล่มทลาย
สามารถนำพักอนาคตใหม่หักปากกาเซียน
ชนะเลือกตั้งเข้ามาเป็นพักการเมืองอันดับที่สาม
แม้กรกตจะรับรองให้เป็นสอสอแต่ต้องถูกยุติการปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว
คำสั่งของสารรัฐธรรมนูลกรณีถือครองหุ้นสื่อ
นอกจากนี้ยังอยู่ระหว่างการต่อสู้ในความผิดตามพระราชบัญญัติ
ด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
กรณีจัดรายการคืนวันศุกร์ให้ประชาชน
เฟซบุ๊กไลฟ์วิจารณ์ข่าวพลังดูดของคอสช.
และถูกตั้งข้อหาปลุกปั่นให้ขัดขืนอำนาจปกครอง
และให้ที่พักพิงแก่ผู้ต้องหาอื่น
ล่าสุดกับคำร้องที่นายธนทรให้พักอนาคตใหม่
กู้ยืมเงินหนึ่งร้อยสิบล้านบาทเพื่อใช้ในการเลือกตั้ง
แม้ว่าผลโหวตในวันพรุ่งนี้จะพูดไปในทิศทางเดียวกันว่า
นายกรัฐมนตรีคนต่อไปจะตกเป็นของพลเอกประยุทธ์อย่างแน่นอน
เพราะได้รับเสียงสนับสนุนจาก สองร้อยห้าสิบ สว.
แต่กระนั้นนายกรัฐมนตรีผู้นี้จะต้องเผชิญกับวิบากรรมที่รออยู่ในอนาคต
ทั้งในเรื่องของเสียงที่ปริ่มน้ำที่จะทำให้รัฐบาลอยู่ยาก
รวมถึงการถูกเช็คบินตรวจสอบการทำหน้าที่ที่ผ่านมา
ในวันที่ไร้ซึ่งมาตรา สี่สิบสี่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน